ไปดูความคืบหน้าในการติดตามตัวหญิงสาว

แล้วก็โพสต์ลงสังคมออนไลน์

ที่ถูกถ่ายขึ้นบริเวณสะพานเลียบชายทะเล
ตำบลบางทรายอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
กำลังถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง

เพราะสถานที่ดังกล่าวมีไว้ใช้พักผ่อนหย่อนใจแก่นักท่องเที่ยว
ไม่ใช่พื้นที่มาทำอาณาจารย์เหมือนที่ปรากฏอยู่ในภาพ
ภาพทั้งหมด สี่ ภาพนี้ถูกเผยแพร่โดยผู้ใช้ทวิตเตอร์
ที่ใช้ชื่อว่าน้องแนนชอบอัลดอร์
หญิงสาวปริศนาที่มีผู้ติดตามกว่า สองหมื่น คนในทวิตเตอร์
พร้อมโพสต์ข้อความด้วยว่ามาเดินเล่นถนนเลียบชายทะเลกัน
แต่หลังจากตกเป็นข่าวทวิตเตอร์ดังกล่าวปิดบัญชีไปแล้ว
หนึ่งในคนพื้นที่หลังเห็นรูปที่ปรากฏเป็นข่าว
รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก
ทำให้ภาพลักษณ์ของจังหวัดเสื่อมเสียชื่อเสียง
สถานที่ที่ควรเป็นพื้นที่สาธารณะ

ต้องรีบให้ตำรวจดำเนินการตามตัวมาให้เร็วที่สุด

เรารู้สึกว่ามันไม่โอเคในการที่จะ แก้ผ้า

นะคะก็แก้ผ้าก็ได้หมดเลย
บางคนก็จากที่เคยอ่านมาในคอมเมนต์ก็คือ
บางคนบอกว่าต่างประเทศเขาก็แก้ผ้าอย่างนี้กันเยอะแยะไป

ประเทศไทยเมืองร้อนถ้าทุกคนร้อนก็แก้ผ้าได้หมด
ก็จะมีคนแก้ผ้าเกินบ้านเกินเมืองไปหมดถูกไหมคะ
ปกติแล้วถนนเลียบชายทะเลช่วงเวลาค่ำคืนจะค่อนข้างเปลี่ยว
ไม่มีผู้คนวัยรุ่นในพื้นที่บอกว่า
ปกติแล้วจะมาเที่ยวอยู่เป็นประจำ
จะมีกลุ่มวัยรุ่นนักท่องเที่ยวมาสังสรรค์ถ่ายรูปกัน
แต่ไม่เคยพบว่ามีการถ่ายรูปเปลือยมาก่อน
มีที่พวกมาเต้นตามรถอะไรพวกนี้ครับ
แต่ไม่มีถึงกับเปลือยกายอย่างนี้ครับ
ล่าสุดวันนี้ตำรวจภูทรเมืองชนบุรี

ทำการสืบข้อมูลเกี่ยวกับกลุ่มลับทางเพศในไลน์
ยังประสานกับหน่วยงานเอกชนที่ดูแลทวิตเตอร์
เพื่อขอข้อมูลน้องแนนให้ได้มากที่สุด

ยานพาหนะที่ใช้ในการเดินทางมาถ่ายรูป
เพื่อติดตามตัวมาให้ได้โดยเร็วที่สุด
ซึ่งหากน้องแนนเป็นคนในพื้นที่
ก็ให้รีบเข้ามามอบตัวเพราะคดีแค่ละหุโทษ
ไม่เช่นนั้นรู้ที่อยู่เมื่อไหร่จะบุกจับถึงบ้านทันที

ก็จะมีความผิดพรบคอมพิวเตอร์จำคุก ห้า ปี

ส่วนใครที่มีเบาะแสสามารถแจ้งมาที่ปกปอทได้
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่จะได้ประสานสพท้องที่
ในการติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน